เขาบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปกับลูกชายอายุห้าขวบ
ให้ลูกชายซ้อนอยู่ข้างหน้านะคะครับแล้วปรากฏว่าไปถึงสี่แยกแห่งหนึ่ง
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ที่อุดรธานีนะคะอยู่ดีมีสายเหมือนสายเคเบิ้ลอะ
ห้อยอยู่โดยที่ตอนเขาขี่เขาก็มองไม่เห็นพอขี่ไปปุ๊บโอ้โห
ไปโดนสายเคเบิ้ลเนี่ยเกี่ยวหน้าเกี่ยวตารถจักรยานยนต์ล้มอะค่ะ
แล้วเขาก็เลยโพสต์ภาพลูกกับภาพเขาว่าดูสิว่าเขาเจ็บขนาดนี้
ลูกชายตัวเล็กห้าขวบ เนี่ยตาช้ำหน้าช้ำไปหมดเลยนะคะ
ตัวเขาเองตัวพ่อเนี่ยหน้าผากก็แบบมีสายแบบเกี่ยว
ก็เป็นรอยช้ำรอยถลอกเหมือนกันเนี่ย
ลูกอยู่ข้างหน้า ลูกก็โดนก่อนเลยมั้งเนี่ย ใช่
ทีนี้เขาก็เลยโพสต์เรื่องนี้ว่าแล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบ
ตอนเขาโพสต์เขาบอกว่าขอบคุณคนช่วยเหลือนะคะ

เรื่องนี้คนแชร์กันเยอะค่ะเราก็เลยส่งนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของเฟซบุ๊คที่โพสต์นี้นะคะ
นายธีรพงศ์สละชั่วค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้าน
รับลูกชายอายุห้าขวบที่โรงเรียน
แล้วก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ
ตอนขามาไม่มีสายเคเบิ้ลพาดห้อยลงมาบนถนนนะคะ
แต่ขากลับรับลูกชายเสร็จเขาบอกเขาไม่ทันสังเกตจริง
เพราะว่าขาไปมันไม่มีอะ ขากลับอ้าวมีสายเคเบิ้ล
ห้อยลงมาบนถนน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันห้อยมาตอนไหน
ปกติขับผ่านเส้นทางนี้ไม่เคยเห็น
ก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปเนี่ยค่ะ
ไปเจอกับสายเคเบิ้ลแบบเกี่ยวหน้าเกี่ยวตาหงายหลังกันเลยนะคะ
รถจักรยานยนต์ก็ล้มลงลูกชายนั่งอยู่ด้านหน้าพอดี

โดนลูกก่อนลูกเจ็บหนัก
จมูกเนี่ยโอ้โหโดนสายบาดเลือดโชคอะค่ะ
ฟกช้ำเป็นรอยเนี่ยม่วงแบบนี้
ส่วนตัวเขาเองตัวพ่อเองก็โดนเคเบิ้ล
บาดหน้าที่หน้าผากอะนะคะจนหน้าถลอกอะค่ะ
ปกติครับของทุกวันผมก็ไปรับลูกช่วงประมาณบ่ายสาม
ผมก็ออกไปขาไปนี้ ผมไม่เจอสายไฟตรงสี่แยกนะครับที่ที่มันหย่อนลงมา

พอขากลับมา จังหวะนั้นมันไฟเขียว
ผมก็ขี่ตามมาตามสัญญาณไฟมา
ช่วงจะพ้นสี่แยกผมสังเกตเห็นสายไฟ
เหมือนมีสายไฟพาดผมก็พยายามมองหาอยู่หันซ้ายหันขวา
แล้วก็หลังจากนั้นก็หงายหลัง ลุกมาอีกทีก็
บอกพี่กัดหน่อยจะได้ระวังสี่แยกบ้านเหล่า
ถนนพลพิสัยตัดประชาอุทิศเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ไปรับลูกเมื่อวาน ก็ประมาณช่วงบ่ายเย็นเองนะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเขาก็คือไม่ทันสังเกตแต่ว่าขาไปมัน
ไม่มีอะใช่ไหม ลูกตอนนี้ก็เย็บสองเข็มนะครับ หลายเข็มนะฮะ
ที่หน้าตาเนี่ยนะ ลูกชายเย็บแผลที่ถูกสายเคเบิ้ลบาด
ไปสองเข็มแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แต่ว่าต้องรอดู
การอีกด้วยนะครับแต่ทีเนี้ยไอ้เย็บนั้นไม่เท่าไหร่แต่
ความบวมช้ำต่างนานามันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนาย
รพงศ์บอกว่าหลังจาก นั้นก็ให้น้องชายไปแจ้งความ
ไว้ที่สพเมืองอุดรธานีทราบว่าทางพนักงานสอบสวนได้
ออกมาดูที่เกิดเหตุแล้ว แล้วก็ทราบว่ามีเจ้าหน้าที่
ของบริษัทสายสื่อสารเจ้าหนึ่งมาดู ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่า
สายที่พาดลงมาแล้วทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุเป็นสายของ
บริษัทไหนเพราะที่จุดนี้มีสายเคเบิ้ลมีสายสื่อสารพาด
อยู่ที่เสาไฟฟ้าจำนวนมากอย่างไรก็ตามยืนยันว่าจะดำเนิน
คดีเพื่อหาตัวบริษัทเจ้าของสายมารับผิดชอบให้ถึงที่
สุดนะครับตอนนี้ได้ติดต่อขอภาพจากกล้องวงจรปิดจาก
ร้านค้าที่อยู่สี่แยกดังกล่าวไว้แล้วจะได้รู้ว่าสายที่
ห้อยลงมาเนี่ยมันเป็นสายของใครเกิดจากอะไรเป็นบริษัทไหน
หลังจากนี้ถ้าในส่วนของตัวเองก็คงจะต้องระวังตัวมาก
ขึ้น แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ได้มีแค่ความบาดเจ็บ
แค่นี้นะครับเพราะว่านายธีรพงศ์บอกว่ามันมีเรื่องของความ
สูญเสียทางโอกาสของเขาด้วยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้ลูกชายของเขาเสียโอกาสเพราะว่ามีการติดต่อให้
ลูกชายไปแคสติ้งถ่ายแบบหรือวีดีโอที่เพิ่งติดต่อมา

แต่พอมีโอกาสแล้วมาบาดเจ็บแบบนี้
หน้าตาบวมช้ำบาดเจ็บแบบนี้ก็ต้องพลาดไป

แล้วก็ค่าซ่อมรถด้วยค่ารักษาพยาบาลด้วย

นี่นะฮะทำให้เขาแบบพลาดไปหมดเลยงานที่ลูกชายรัก
ใช่เขาก็แจ้งความเอาไว้เรียบร้อยสพเมืองอุดรธานี
แล้วเขาก็บอกว่าแยกตรงนี้ค่ะก็เห็นสายห้อยระยงระยางเยอะเลยนะ
มีทั้งสายเคเบิ้ลสายสื่อสารพาดเสาไฟฟ้า
ห้อยระยงระยางเต็มไปหมดอะ แบบนี้ค่ะ มันระยงระยางไหมล่ะ
แล้วมันเนี่ยมันห้อยลงมาจนถึงแบบถึงรถจักรยานยนต์เขาอะ ครับ
ทางด้านของนายนรินทร์รัตนเมืองเพรียวผู้จัดการเขตบริษัท ทริปเปิลที บรอดแบนด์จำกัด
ก็บอกว่าในโลกโซเชียลได้มีการระบุว่าสายสื่อสารเป็นของบริษัท Triple T อ่า
ซึ่งทางบริษัทก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ถ้าตรวจสอบแล้วเป็นของเราจริง
เรามีการทำประกันภัยไว้เราจะไปดูแล
วันนี้รับคำสั่งมาจากผู้ใหญ่ให้เข้ามาดูแล
ไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ของบริษัทก็ให้เข้ามาดูแลให้เข้ามาช่วย
ส่วนจะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอให้ทางตำรวจ
เป็นผู้สรุปตรวจพิสูจน์ด้วยนะคะ

ต้องมา อันนี้อันนี้คือรับคำสั่งผู้ใหญ่
เพราะว่าพอดีในโซเชียลมันไปแล้ว
เราก็หยุดไม่ได้แล้วไม่หยุดอ้าวไม่เป็นไรครับ
ผู้ใหญ่ก็เลยส่งมาแล้วบอกว่าเออก็

แต่ว่าในส่วนของที่ ให้มาดูแลผู้เสียหายเนี่ยก็มาดูแลซะ

ก็บอกว่าทางกศธชจะเชิญผู้ประกอบการมาตรวจสอบนะคะ
ว่าสายเส้นนี้เป็นสายของใครบริษัทไหน
จะให้แต่ละบริษัทมาดูว่าเป็นสายของตัวเองหรือเปล่า

ทางบริษัทต้องนำเครื่องมือมาจ้ำสายทำการตรวจดู
จะได้รู้ว่าเป็นของบริษัทไหนกันแน่
แต่ว่าเบื้องต้นหลังจากเกิดเหตุนะคะ
พลเมืองดีเขาก็โทรศัพท์ไปแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอุดรธานี
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตัดสายที่ห้อยลงมาเรียบร้อยแล้ว
ตัดไปแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่สัญจรไปมาผ่านบริเวณนี้
แล้วก็ต้องตรวจสอบแล้วค่ะว่าตกลงแล้วเป็นสายของบริษัทไหน
แม้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยอันนี้ผมว่าดีใช่ไหม
แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องรอให้โซเชียลเขาออกก็ได้ใช่ไหม
คือทุกบริษัทที่เอาสายไปพาดเกี่ยวกับเสาไฟฟ้าไว้
คุณต้องออกมาดูแลเยียวยาเขาก่อน
อันนี้คือในโลกออนไลน์เขาไปแสดงความคิดเห็นใต้ภาพอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็บอกว่าเป็นของบริษัทนี้บริษัทนี้เขาก็เลยไป
เพราะว่าคือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเห็นขึ้นอยู่เป็นระยะ
แล้วมันก็หาคนรับผิดชอบไม่ได้เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยอย่างการไฟฟ้าเขาบอกว่า
ไม่ว่าคุณจะเป็นสายอะไรบริษัทไหนถ้าคุณจะเอามาพาดมาเกี่ยวเนี่ยคุณต้องมาแจ้งเขา
ใช่ค่ะแต่มันก็มีหลายบริษัทไงคะยังเห็นสี่แยกเมื่อกี้ไหมล่ะ กี่สายอะ คือ
คือแจ้งไม่แจ้งก็ไม่รู้ต่อให้แจ้งหมดนะ
เขาก็แจ้งทีเดียวไงพอแจ้งแล้วเขาก็ไม่ดูกันแล้ว
โยงระยางเขาก็ไม่เคยมาสนใจใช่ไหมเนี่ยต้องหาเจ้าภาพให้ได้นะครับ